เรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยเวลาดำเนินการ แล้วเนี่ยก็จะไปตรวจค้น จับยึดทรัพย์ในส่วนของคนที่เป็น เท้าแชร์นะครับหรือเจ้าของแชร์เนี่ย และสุดท้ายก็จะคืนทรัพย์สินให้เขาไป ผมก็บอกว่า ขอให้

แชร์แม่มณีนะฮะ แล้ววันนี้มีเพิ่มมาอีกนะฮะอีกแชร์หนึ่งนะครับ ผู้ที่ไปร้องเรียนเนี่ยบอกว่าเสียหายกว่ายุ่งยากกว่าซับซ้อนกว่า มูลค่าเนี่ยเป็นหมื่นล้านเดี๋ยวท่านรอติดตามกันแล้วกันนะครับแต่เรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะความจริง มันมีมาตลอดในสังคมไทยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคนเปลี่ยนเท้าแชร์เปลี่ยนแม่ข่ายเปลี่ยนลูกข่ายเท่านั้นเองนะครับ จะแก้ไขกันอย่างไรจะป้องกันกันอย่างไร

ซึ่งถูกศาลอนุมัติหมายจับแล้วนะครับทั้งในส่วนของตำรวจสภ.อุดรธานีที่ไปขออนุมัติศาลไว้แล้วก็ปอสด้วยคดีฉ้อโกงประชาชน ยังตามตัวไม่พบนะครับ เจ้าหน้าที่ก็พยายามไล่ตามตัวอยู่ไปดูทรัพย์สินต่างๆอายัดเงินได้บ้างไปดู ตึกรามบ้านช่องที่ซื้อเก็บเอาไว้พวกนี้บ้างนะครับคดีก็ต้องเดินกันต่อไปผู้เสียหายก็ทยอยออกมาเรื่อยๆวันนี้ไปที่
คุณสามารถเจนชัยจิตวณิช ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเป็นประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ที่ทำเรื่องนี้มานานแล้วเดี๋ยวเราจะตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยกับทาง กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ว่าคดีจะเดินต่อไปอย่างไรจะเป็นคดีพิเศษไหม หรือแชร์ลูกโซ่ตัวใหม่ที่เพิ่ง
มีการร้องเรียนกันอีกในวันนี้เนี่ยนะครับ เสียหายมากกว่ายุ่งยากซับซ้อนกว่ามูลค่าก็เยอะกว่าเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับตอนนี้คุยกับคุณสามารถก่อนนะครับสวัสดีครับคุณสามารถครับ แชร์ลูกโซ่อีกแล้ว คุณสามารถทำเรื่องนี้มานาน ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยครับ ครับ ครับ เรื่องของแชร์ลูกโซ่ที่ว่ามีคนเสียหายมีคนมาร้อง ถูกโกงกันมาเยอะๆเนี่ยมันน่าจะกี่

หรือถูกประณามว่าเป็นคนโลภ เขาก็เลยไม่มีใครออกมากันครับ ครับ ไอ้พันพันวงแล้วมูลค่าที่คุณสามารถบอกว่ามันน่าจะโอ้เป็นล้านล้านล้านล้านล้านเนี่ย ฟ้อง ยึดทรัพย์เอามาคืนเอามาให้กับคนที่เขาสูญเสียอะไรพวกนี้มันมีปรากฏบ้างไหม มีมีอย่างชะม้อยเนี่ยก็ได้คืนกัน แล้วก็แชร์แม่นกแก้วเนี่ยก็ได้คืนกัน นะครับแต่ อ่า อืม

ฉะนั้นการที่รัฐเอาไปเป็นของแผ่นดินก็ไม่ไม่ไม่โอเค
ทรัพย์ที่เป็นของผู้เสียหายให้คืนให้กับผู้เสียหาย

ถ้าปปงยึดไว้แล้วเนี่ยปปงก็จะต้องออกประกาศคุ้มครองสิทธิ์

ประชาชนก็ต้องไป ลงชื่อนะฮะคุ้มครองสิทธิ
แล้วก็เสนอให้กับทางพนักงานอัยการและให้ศาลแพ่งพิจารณา อันนี้เป็น

เพราะว่ากว่าที่ปมจะขอคุ้มครองสิทธิ์ได้
กว่าที่จะส่งให้พนักงานอัยการส่งให้ศาลแพ่ง

คือศาลชั้นต้นศาลศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเหมือนเหมือนศาลอาญาเนี่ยแหละครับ ครับ
ทีนี้มาตรงแชร์แม่มณีก่อนที่ปรากฏล่าสุดเนี่ย
คุณสามารถดูแล้วระบบ กระบวนการ
ในการที่จะไปชักชวนผู้คนมาเล่นแชร์แม่มณีอะไรกับเขาเนี่ย
มันแตกต่างหรือว่า ผิดแผกไปจากที่เคยมีมาไหม
ต่างนะคือต่างก็คือใช้เทคโนโลยีในการที่หลอกพี่น้องประชาชน
ผมอยากให้นำเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้ที่เราได้ยิน
วัยรุ่นที่โดนหลอกเนี่ย ส่วนใหญ่เกิดไม่ทันชะม้อย อืม

สมัยก่อนชะม้อยนี่อ้างว่าลงทุนน้ำมัน
แล้วก็เสนอดอกเบี้ยให้ร้อยละหกจุดห้า
ชะม้อยต้องมีการหลอกถึงจดทะเบียนบริษัท

คนที่จะลงทุนกับชะม้อยต้องเจอชะม้อย

ในยุคนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเจอหน้ากัน

ไม่เคยเห็นเลยว่าแม่มณีประกอบธุรกิจอะไร
ไม่เคยเห็นจริง ๆ เลยว่าแม่มณีเนี่ย
ทำธุรกิจที่บอกว่าทำหนังจริงไหม

เห็นนะครับเห็นแต่รูปถ่าย
ที่แม่มณีเอาไว้ในเฟซบุ๊คเท่านั้น
แล้วเวลาโอนเงินก็ไม่ต้องมาเจอกันแล้ว

ลวงพี่น้องประชาชน นี่แหละครับคือความต่าง

นี่เป็นเรื่องของความมั่นคงทางไซเบอร์

ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าวันนี้รูปแบบอาชญากรรมมันแปรเปลี่ยน

ก็คือเสนอปันผลสูง
ให้ชาวบ้านหลงเชื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลง

แชร์ลูกโซ่เนี่ยทุกคนลงแรกๆได้ตังค์หมด
เพราะอาชญากรเขาต้องปล่อยเงินออกมา
เพื่อที่จะทำให้เหยื่อตายใจ

ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนผมว่ามีคน
ถูกชะม้อยหลอกมากกว่านี้อีกค่ะ แต่ณเวลานั้น
ท่านนายกท่านเห็นว่าเฮ้ย

ประกอบธุรกิจอยู่จริงไอ้ที่บอกว่ามี

เพราะให้สรรพากรไปเช็ค เพียงแค่

ประเทศจะพังทลาย แต่

ที่มีการช่อกงประชาชนมาจับชะม้อยครับ ซึ่ง

เปรม นะฮะตอนนั้นไอ้ไอ้ ใช่ครับ
วิธีการในการที่จะหลอกหลอกเขา

แต่คุณสามารถบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือ
ว่ารูปแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วเพราะเดี๋ยวนี้
มีสังคมออนไลน์มีเฟซบุ๊คคุณโอนเงิน

รอดจากชะม้อย รู้ทันชะม้อยเหรอ?

ไว้บ่ายสองที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
รถมันติดไปไม่ทันไปถึงสี่โมง

ฮะ รถติดเหรอคุณไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยว อืม ครับ
ฉันไลน์หาเธอเดี๋ยวฉันเฟซบุ๊กบอกคุณไปดู
ข้อมูลทุกอย่างใน Facebook ถ้าคุณโอเค คุณ
กดโอนออนไลน์มาเลยเห็นไหมฮะ ที่สำคัญเขา

คุยกับผู้เสียหายสี่คนเนี่ยนะที่ถามตรงเนี่ย
ไม่มีใครเคยเจอหน้าแม่มณีสักคนไม่
เคยเจอตัวจริงเลยนะแล้วยังเป็นโอ้โหอายุ
กว่า นี่นี่ ยี่สิบกว่า นี่คือ
ที่อยากจะให้ท่านภาคภูมิแล้วก็

เกตว่า ทำไมล่ะครับ ไม่เคยเจอหน้า

ให้เขาก่อน ต่อให้ครั้งแรกยังไม่

กล้าที่จะโอนให้เขาก่อนเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่

ถ้าเขาไม่จ่ายเราจะทำยังไง นั่นคือสิ่งที่ ครับ

เห็นว่าแชร์แม่มณีที่ที่โดนหลอกเนี่ย

กำลังหลักของชาติที่จะเติบโตมาเป็น

บางคนอาจจะต้องเป็นผู้พิพากษาเป็น
อัยการแต่ปรากฏว่าถูกหลอกหมดแล้วก็เริ่ม
วัฒนธรรมมาแบบนี้แล้ว ผมกำลังจะมอง

เป็นพวกปักเจกนิยม คือนิยมแต่ตัวเอง เห็นแก่
ตัวว่าคิดว่าตัวเองเข้าไปก่อนได้เงิน

ที่ได้มาเนี่ยจะได้มาจากน้ำตาคนไทยหรือ
จะได้มาจากคนไทยด้วยกันที่เดือดร้อน

ผมบอกว่ามันต้องน่ากังวลแล้วนะ

มาหลายแชร์นะที่หรือว่าสิน

แม่มณีอย่างเงี้ยครับตอนนี้เรา

เรื่องคดีเนี่ยผมผมไม่ห่วงนะครับผม
มั่นใจว่าพยานหลักฐานเนี่ยเพียงพอ

ดูแล้วเนี่ยคือแน่นอนผิดกฎ
หมายชัดเจน ถ้าไม่ผิดศาลคงไม่

ประชาชนที่ถูกหลอก ครับ วันนี้ที่เขาถูกหลอกเนี่ยเขาเขาเสียความรู้สึกอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดเขายังบางคนเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ย
เขาจะไปผ่อนชำระยังไงนั่นคือสิ่งที่ผมว่าน่าเป็นห่วง
คือเรื่องของกระบวนการติดตามทรัพย์ แล้วภาวะหลังจากนี้เขาจะอยู่อย่างไร
ระหว่างที่จะรอจะได้ทรัพย์สินคืนเขาจะดำรงชีวิตอยู่อย่างไร
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกมันน่าเป็นห่วงมากๆเพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ยเป็นแม่ข่าย ครับ
เป็นแม่ขายหมายความว่าไปรับสมาชิกคนอื่นมาเนี่ย ร่วมลงทุนแล้วตัวเองก็ลงทุนกับเขาต่อด้วยเนี่ย อ่า
ซึ่งตรงนี้เองมันเป็นทั้งหนี้ หนี้หมายความว่าหนี้ที่ตัวเองไปลงทุนด้วยแล้วเนี่ย
ยังต้องไปรับผิดชอบหนี้ที่ไปชวนเข้ามาอีกเนี่ยจะอยู่ยังไง
ถ้าเกิดในเมื่อสุดท้ายถ้ายัง ยังปล่อยเป็นช่องว่างแบบนี้
ผมกลัวว่าจะมีแม่มณีหนึ่งแม่มณีสองแม่มณีสามแม่มณีสี่นะ
เพราะฉะนั้นคือนอกจากตามตัวแม่มณีแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องไปไล่ดูว่าทรัพย์สินของของมณีเนี่ย
หรือว่านางสาววันธนีเนี่ย มีอะไรอยู่บ้าง ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่จะเอาไว้รอกระบวนการในการที่จะ เอามาเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหายเขา มาเฉลี่ยคืนให้ ใช่ครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าผู้เสียหายที่เขารอการเฉลี่ยคืนเนี่ย

ก็ต้องดูเจตนาคือผมบอกการรับโทษทางอาญาเนี่ยต้องมีเจตนา
เจตนาในการกระทำความผิดถ้ารู้อยู่แล้วว่าแม่มณีหลอกชาวบ้าน
แล้วคุณก็ไปร่วมกับแม่มณีหลอกเขาเนี่ย คุณก็ต้องรับผิด

ถ้าไม่รู้แต่ถ้าคุณได้เงินไปเนี่ยคุณก็ต้อง
อย่างน้อยทางอาญาไม่ผิดแต่ทางแพ่งคุณก็ต้องผิดด้วย
คือมันต้องมันต้องดูอะฮะยังไงยังไงรับเงินเข้ามาก็ต้องมีความผิดอยู่แล้ว

แม่มณีบอกว่าถ้าลงทุนกับเขาได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนพันหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งได้พันเก้าร้อยสามสิบ ผมเป็นแม่ข่ายให้กับแม่มณี
ผมหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่ แล้วค่อยส่งให้คนที่ผมไประดมเงินของผมมา อืม

ก็ถ้ามีเจตนารู้อยู่แล้วว่าแม่มณีโกงแล้วเราไปร่วมกับเขาโกง
แต่ผมไม่รู้ว่าแม่มณีโกงแต่ผมผมหักหัวคิว
ผมไม่รู้ว่าแม่มณีโกงไม่รู้ว่าผมก็รู้ว่าผมเอาเงินมาผมก็ส่งแม่มณี
ผมได้มาเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ผมหักหัวคิวไว้แล้วผมค่อยไปส่งปลายทางผม
คือเรื่องนี้มันก็ต้องละเอียดอ่อนนะครับผมว่ามันก็คงจะต้องดูเป็นเป็นรายละเอียดองค์ประกอบ
คือถ้าเราไปบอกเลยว่าผิด เดี๋ยวกำลังใจก็จะหาย
ถ้าเราบอกว่าไม่ผิดเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่อง
เอาเป็นว่าผมว่าเราเราดูตามเจตนานะครับ
เพราะผมคิดว่าประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยหลักเจตนาในการรับผิดทางอาญาเนี่ย
เขาดูเรื่องเจตนาเป็นหลักเจตนาก็มีทั้งเจตนาภายนอกและเจตนาภายใน

แต่ผมคิดว่าพนักงานสอบสวนเขาก็ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ครับอายุความเท่าไหร่ฮะคดีอย่างนี้
คือมันอยู่ที่ว่าเขาจะให้จับหรือจะไม่ให้จับ
ก็ใช่แล้วมันก็ต้องไปดูว่ามณีเขาจะยอมให้จับหรือไม่ยอมให้จับ
คือถ้าจะไม่ยอมให้จับก็จับยากแต่ถ้ายอมให้จับมันก็จับง่าย
สมมุติถ้าได้ตัวมาเร็วโดยเร็ววันนี้เจอตัว
ก็มีอยู่สองแบบแม่มณีจะสู้คดีไหม
ถ้าแม่มณีสู้คดีก็ตั้งทนายสู้คดี แล้วก็สู้กันตามตามหลักกฎหมาย ครับ
ประเทศไทยเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเป็นระบบกล่าวหา ครับ
ฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องรับคำร้องทุกข์จากชาวบ้าน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานฟ้องไปพนักงานพนักงานอัยการก็มีความเห็นไป
แต่ทางแม่มณีก็มีสิทธิ์ตั้งทนายสู้ ก็สู้คดีไป
แต่ถ้าสมมุติกรณีสู้แล้วแพ้ ก็อยู่ที่ว่าแม่มณีจะรับสารภาพใน
ในศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเพื่อให้เป็นนักโทษเด็ดขาดไหม เพราะว่า อืม
เพื่อที่ให้ตัวเองทำ ทำทำชั้นในกระบวนการของราชทัณฑ์ได้อีก ครับ
ซึ่งตรงนี้เองผมก็คิดว่า มันก็มีหลายมันมันเป็นเทคนิคนะ
ซึ่งผมก็มองว่าเราจะทำยังไงไม่ให้คนมากล้าโกงคนไทย
ฉะนั้นสิ่งสำคัญสุดเราก็ต้องเอาบทเรียนในอดีตมาศึกษา
แล้วก็ตีกรอบ วางกรอบไว้
เพื่อที่จะไม่ให้ใครกล้าที่จะมาหลอกคนไทยด้วยกัน
ผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ท่านพูดมาตลอดว่าต้องแก้โกง ท่านบอกว่าต้องแก้จน อืม

ฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เองท่านจะต้องเอาปัญหาแชร์ลูกโซ่เนี่ยมาถอดบทเรียน
พอมาถอดบทเรียนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เราจะทำอย่างไร
ไม่ให้กระบวนการแบบนี้มันเกิดขึ้นกับคนไทยอีก
ถ้าเราไปพูดกันว่าความโลภความโลภมันแก้ไม่ได้ครับ
แต่เราทำอย่างไรที่จะให้คนในสังคมอยู่ร่วมกัน
โดยที่ไม่เป็นละเมิดคนอื่น หรือไม่เอาเปรียบคนอื่น
ฉะนั้นถ้าบทลงโทษรุนแรง ผมยังเคยคิดเล่นๆนะฮะคุณภาคภูมิ
เอา ในสมัยก่อนในสมัยอยุธยา
เขาบอกว่าถ้าเราเอาเงินไปเนี่ยจะต้องเอาเงินมาคืนจนกว่าเขาจะปล่อยตัว
เดี๋ยวจะทำยังไงให้มันยั่งยืนแล้วก็เป็นรูปธรรมเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตไว้ช่วงหน้าคุณสามารถนะครับพักกันครู่เดียวนะครับ
กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบที่จะมาบอกความคืบหน้า
เดี๋ยวมาคุยกันด้วยว่าอีกแชร์ลูกโซ่หนึ่ง
ที่วันนี้ก็มีการไปร้องเรียนไปแจ้งความกันเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะครับเรื่องของแชร์แม่มณี
วันนี้มีผู้เสียหายที่ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรมเยอะเลยนะครับ
เราจะสอบถามความคืบหน้าในการดำเนินคดีเรื่องนี้
คุณปิยสิริวัฒนวรางกูลนะครับ
สวัสดีครับท่านผอปิยสิริครับ ครับ
สวัสดีคุณภาคภูมิแล้วก็ผู้ชมครับ
ครับตอนนี้พอจะสรุปตัวเลขได้ไหมครับว่าตลอดช่วงวันสองวันที่ผ่านมา

ยอดของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีการแจ้งเข้ามาตอนนี้นะครับเอ่อ
อยู่ที่ประมาณตัวเลขเนี่ยณเวลาสิบแปดนาฬิกาเนี่ย

คนนี้เฉพาะส่วนกลางนะครับไม่นับกับภูมิภาคอีกสิบที่นะฮะ
ตัวเลขรวมตอนนี้น่าจะถึง สามพัน คนแล้วครับ
อันนี้ไม่รวมกับของปศ กับสพเมืองอุดรธานีหรือว่าจะเป็นจังหวัดอื่นก็แล้วแต่

ส่วนตัวเลขความเสียหายในที่แน่นอนเนี่ยตอนนี้มันยังไม่สามารถตอบได้
เนื่องจากว่าการแจ้งของผู้เสียหายเนี่ยยังต้องไปตรวจสอบยอดว่าเสียหายจริงเท่าไหร่
แต่ด้วยกลมๆแน่นอนแล้วตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสามร้อยล้าน ครับ
เราจะดำเนินยังไงต่อฮะดำเนินการยังไงต่อสำหรับการร้องเรียนเข้ามา
ครับคืออย่างนี้ครับการร้องเรียนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของ กระบวนการที่จะพัฒนาเป็นคดีพิเศษอยู่แล้วครับ ครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยกระจายอยู่ทุกภูมิภาค และประกอบกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ดำเนินการเป็นบางส่วนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยจะต้องบูรณาการจับมือร่วมกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ถูกออกหมายจับอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ต้องไปร่วมกันว่าหน่วยงานต่างจะไปรวมศูนย์ยังไง
ใช่ครับถูกต้องครับ เรื่องนี้ ก็เรื่องนี้ก็ทางท่านอธิบดีกรมสอบสวนเนี่ย ถ้าตามหลักเกณฑ์คดี ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีการหาลือแล้วก็ประชุมร่วมกับทางท่านผบตรครับ ครับ
ถ้าตามหลักเกณฑ์การรับเข้าเป็นคดีพิเศษเนี่ยคือดูที่มูลค่าความเสียหายใช่ไหมฮะ
ขออนุญาตดูเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยจะดูตามประกาศคณะกรรมการคดีพิเศษฉบับที่เจ็ด
ก็คือว่าในคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยที่รับดำเนินการเนี่ยจะต้องมีความเสียหายเนี่ยเกินสามร้อยราย
มีมูลค่าความเสียหายเกินหนึ่งร้อยล้านอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับประกอบกับการพิจารณาในเอ่อมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งนะฮะ จะระบุเอาไว้ว่าเช่นว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมจะต้องใช้เอ่ออืม ครับ
สืบสวนสอบสวนที่สลับซับซ้อน นะครับหรือว่ามีผู้ทรงอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอย่างนี้เป็นต้นครับประกอบกันสองกรณีครับ ครับ ครับอืม
หรือว่าเขาแจ้งไปยังแม่ข่ายคนอื่นด้วย
มีทั้งแจ้งไปที่ ตัวการสำคัญแล้วก็มีทั้งร้องเรียนว่ามีการจ่ายตังค์ผ่านตัวแม่ทีมแม่สายครับ
แม่ทีแม่ข่ายเราเราจะแยกยังไงฮะหรือว่าเราต้องไปดูพฤติกรรมยังไงไหมครับ
ว่าเขาผิดไม่ผิดร่วมด้วยไม่ร่วมด้วย
คืออย่างนี้ครับการแจ้งข้อเก่าหาบุคคลใดก็แล้วแต่เนี่ยทางคดีอาญาเนี่ยจะต้องจะต้องแน่ชัดว่าเขามีเจตนาโดยไม่สุจริตในการกระทำความผิด
จงใจที่จะหลอกเขานะฮะหรือว่ามีส่วนร่วมกับการกระทำผิดกับตัวตัวการสำคัญ

จำเป็นต้องเข้ามาไหมครับหรือว่าเราจะมีเวลาว่าภายในกี่วันกี่วันยังไงไหมฮะ อ่าคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอการประชุมของท่านผบตรกับท่านอธิ
ดีกรมสอบสวนนะครับ เมื่อทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยจะมีคาดว่าจะมีการกำหนดประกาศออกมาเลยฮะในเวลา ช่วงหนึ่งช่วงใหญ่เลยทั่วประเทศเลย

แล้วก็ดึงสำนวนเข้ามารวมกันเป็นสำนวนเดียว

มาฉลงเฉลี่ยทรัพย์คืนถ้ายึดได้พวกนี้
มีผลแน่นอนครับเพราะว่าท่านต้องเป็นผู้เสียหายในคดีครับ
ถึงจะพิจารณาเฉลี่ยทรัพย์กับผู้เสียหายในคดีครับ
ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะประชุมกันใช่ไหมครับ

คุณปิยะสิริวัฒนวรางกูล
เดี๋ยวเราต่ออีกเรื่องหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวต่อสายได้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องแชร์อีกวงหนึ่งเป็นแชร์ลูกโซ่
ที่วันนี้ก็ไปร้องเรียนไปยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมเหมือนกันนะ
คุณสามารถ ฟังแล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้แจ้งต้องมาแจ้งเลยใช่ไหม
คือผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้
เสียหายเนี่ยจะถูกหลอกต่อว่าอย่าแจ้งความ ถ้าแจ้งความแล้ว เฮ้ยยังไงอะฮะ
จะไม่ได้เงินคืนไง หมายถึงว่าตัวตัวต้นทางเขาเนี่ยนะ ตัว ใช่
ที่เป็นรายใหญ่เขาเนี่ยเขาจะมาบอกว่า อย่าแจ้งความนะถ้าแจ้งความเดี๋ยว
จะไม่ได้เงินคืน ถ้าแจ้งความเมื่อไหร่จะถูกฟ้องกลับ เหรอ มันเคยมี
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีท่านก็เน้นย้ำว่าจะเชื่อใครระหว่างแม่มณีกับท่านนายก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านสั่งการมาอย่าง ชัดเจน ว่าให้เร่งรัดคดีที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
ฉะนั้นผมคิดว่าถึงวันนี้เราต้องยึดหลักคำพูดของพระพุทธทาส
ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าพูดปดต่อตัวเองแล้ว

ก็แปลว่าในเมื่อเขาโกหกเราแล้วว่าลงทุน หนึ่งพัน แล้วจะได้ปันผล เก้าร้อย
ตอนสุดท้ายตอนนี้มันไม่ปันผลแล้วเนี่ย

ท่านต้องรวบรวมพยานหลักฐานเข้าพบกับเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะมอบหลักฐานแล้วให้พนักงานเจ้าที่ดำเนินการฟ้องให้

พอตกขบวนท่านต้องไปจ้างทนายฟ้องเองนะครับ ครับ
เพราะสุดท้ายเนี่ยพอสมมุติรัฐฟ้องไปแล้วเนี่ย
ท่านมาทีหลังเนี่ยผมว่ายากมากเลยในการที่จะไปอยู่ในสำนวน
ตามรายชื่อที่ศาลท่านมีคำพิพากษาไป
คือแน่นอนว่าเขาอาจจะติดต่อมาว่า
คุณอย่าไปฟ้องนะเนี่ยจะคืนเงินอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวคืนแน่เดี๋ยวเอาเอามาให้แน่
แต่ถ้าคุณฟ้อง คุณไม่ได้ คุณไม่ได้อะไรเลย

ก็มีไม่งั้นถ้าไม่เชื่อไม่มีใครพูดหรอก
แล้วพอคดีเดินไปแล้วปุ๊บ เขาไปถึงเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
เฉลี่ยเงินคืนแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ฟ้องเนี่ยคุณโอ้โหยุ่งเลย
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีการชวนไปลงทุนกลุ่มใหม่

ไปกลุ่มใหม่หวังว่าจะได้ไปอยู่ต้นไง ถ้าเกิดตอนนี้ตกขบวนไปแล้วนี่
ในเมื่อแจ้งความก็ไม่ได้ก็ไปอยู่ต้นเลยไปร่วมกับเขาหลอก มันก็มี
ถ้าดูจากต้นทางเลยนะคุณสามารถ ทำไมคนถึงเชื่อทำไมคนถึง

อย่างแผ่นโปสเตอร์ที่เขาโปรโมทเนี่ย ผมดูแล้วมันโอ้โหความเป็นไปได้
จะไปเอาดอกผลที่ไหนมาให้เรา ก็ มันมีคนเขาเรียกอะไรอะหน้าม้าทำให้เชื่อด้วย
มันไม่ได้อยู่ๆคนเดียวแล้วจะเชื่อนะฮะ ฉะนั้นเขามีกระบวนการกองเชียร์มี กระบวนการสร้างอ่าครับ อืม
ความน่าเชื่อถือ ที่เขาพยายามทำตลอดก็คืออย่างที่ผมบอกว่าคนที่เข้าไปเนี่ยก็ถามคนอื่นว่าได้เงินได้เงินไหม ทุกคนบอกว่าก็ได้จริงครับ อืม
ก็ได้จริง ซึ่งเขา ก็ได้จริง ซึ่งเขาก็ได้จริงๆเขาบางทีเขาก็ไม่ใช่หน้าม้าจัดตั้งหรอกแต่ว่าคนนั้นเขาก็ได้จริงๆในช่วงนั้น ๆก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเขาต้องหย่อนเงินมาให้ก่อน
ลงพันหนึ่งบ้างหมื่นนึงบ้างสามหมื่นบ้างลงกันน้อย
พอได้ปันผลมาเริ่มลงเยอะขึ้น พอลงเยอะขึ้นก็ติดเบ็ดที่เขาวาง
มีใครไปบอกว่าระวังนะจะถูกโกงสักวันหนึ่ง
ยังไม่ฉุกคิดบางคนก็อาจจะฉุกคิดว่าเฮ้ย
เอาขอเป็น มือนี้มือสุดท้ายอะ ครับ
ถ้าได้เสร็จจะจะเลิกเลย ปรากฏ มณีไปก่อน อืม
คุณสามารถไอ้ไอ้ วิธีการของการที่เขาไปจัดสรรเงินอะ

ในการเอา ลงตอนแรกแล้วเอาเงินตอนไหน
ที่มาให้คนนี้เอาคนนั้นมาให้คนนี้มันมันยังไง
อย่างเช่นเขาบอกว่าวันนี้เขามีหน้าตัก หนึ่งล้านสมมติมีหนึ่งล้านหนึ่งล้านเขาก็มีหน้าตัก สมมติเริ่มเริ่มต้นเลยนะ
คุณภาคภูมิลงเลย เขาก็รู้ว่าคุณภาคภูมิอาจจะแรกๆลงน้อยก่อน
อาจจะลงพันหนึ่งเขาก็เสี่ยงเลย
ปันผล เก้าร้อยสามสิบ เขาก็โอนให้คุณภาคภูมิเลย

แต่เขาพอคุณภาคภูมิลงไปปุ๊บคุณภาคภูมิลงเพิ่มแน่นอน
เพราะมันได้ เพราะมันได้คุณภาคภูมิก็อาจจะลงมือ
เขาก็ติ๊กเลยว่าคุณภาคภูมิลงไปแล้วหนึ่งพันบาทตอนนี้ลงหนึ่งหมื่นบาท
เขาก็จะมีคนคอยทำการบ้านให้เขาจะมีคนคอยจด ครับ
อย่างเช่นถ้าต่อมานายไก่ลงเท่าไหร่เขาจะเห็นหมด

ฉะนั้นเขาจะเห็นทุกวันเลยว่าวันนี้เงินเขาเข้าเท่าไหร่
แล้วเขาก็วิเคราะห์ต่อได้ว่าวันที่สองวันที่สามเงินเขาเข้าเท่าไหร่
ถ้าวันนี้กราฟมันขาขึ้น เขาแบบว่าโอเค
แล้วเขาตั้งเป้าสมมติถ้าถึง สี่ร้อย ล้านเขาไปเลย

เขาไม่สนหรอกว่าจะมีคนมาต่อหรือเปล่า
อย่างที่ผมได้ยิน จากผู้เสียหายเขาบอกว่าครับ
ไปสะกิดบอกว่าจะลงเพิ่มมณียังไม่รับเลย
แปลว่าถึงยอดแล้ว ถึงยอดแล้วก็ไป

นี่คือ วิธีการของขบวนการเหล่านี้นะฮะ
บางคนคิดว่าแชร์ลูกโซ่ถ้าอยู่เกินปี

ฉะนั้นบางครั้งถ้าเราใช้เวลาก็อาจจะถูกหลอกเหมือนกัน
ฉะนั้นเราเราไม่สามารถจะคาดเดาได้เลยว่า
วงแชร์วงนี้จะปิดเมื่อไหร่
เพราะเราไม่รู้ว่า เขาตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ อืม
แล้วถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเข้าไปเนี่ยเราก็เสียหาย
ฉะนั้นบางคนอย่าคิดผมเลยบอกไงฮะ
บางคนคิดว่าเล่นแชร์ลูกโซ่เข้าไวออกไว
ไม่ต้องไปสนใจเข้าปุ๊บออกเลย
สิ่งที่ท่านคิดแค่นั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านตกเป็นเหยื่อแล้ว
เผลอก็เงินที่เอามาให้ก็เอาเงินคุณสามารถมาให้ผม

คือผมมองว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวดีกว่า

ผมคิดว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันได้มาจากน้ำตาคนไทยด้วยกัน

โดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนด้วยนะ
แต่ว่าตอนนี้คุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรก่อนนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
วันนี้พาผู้เสียหายไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมเช่นกันนะครับ
เกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่อีกวงหนึ่งนะครับ

ครับวันนี้ไปที่กระทรวงยุติธรรมใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไปขอให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
สั่งโอนคดีมาให้ดีเอสไอเนี่ยรับทำคดีครับ

มูลค่าความเสียหายที่มาเฉพาะวันนี้นะนับฉุกเฉินเนี่ยสิบกว่าล้านเท่านั้นเอง

ใช่แต่ว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้น่าจะมาอีกเป็นหมื่น
ครับผมดูจากข้อมูลที่ทนายรณรงค์ให้เอาไว้เนี่ย
บอกว่าความเสียหายของคดีนี้
มันยุ่งยากมันซับซ้อนและมันเยอะ
กว่าแชร์ลูกโซ่อื่นเลยเนี่ย

คดีแชร์แม่มณีเนี่ยเป็นคดีแชร์ที่โกงกันง่ายนะฮะ

แต่อันนี้มันมีการโอนเงินเข้าไปทำธุรกรรมทางธนาคาร
เปลี่ยนจากตัวเลขเปลี่ยนจากเงินสดเนี่ย

ซึ่งไม่ได้เป็นการโอนเงินแบบง่าย
มีการทำธุรกรรมข้ามประเทศด้วย
คือมันชัดเจนแล้วมันชัดเจนณขณะนี้แล้วว่า
เขาถูกหลอกลวงกันอย่างนี้เหรอครับหรือว่ายังไงฮะหรือว่าเรา ผู้เสียหายเขาได้สอบถามทางต้นทางความชัดเจน คือในช่วง
จ่ายแน่เขาไม่ไม่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกแรกเนี่ยเขาก็ปันผลร้อยละสิบต่อเดือน
พอไปสักพักหนึ่งก็เหลือร้อยละห้าแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่จ่าย
พอคนเห็นว่าไม่จ่ายเขาก็อยากถอนเงินในพอร์ตเขาออกใช่ไหม อืม
ปรากฏถอนไม่ได้คุณภาคภูมิ
พอมันถอนไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย
บริษัทนี้เขาเปิดมาสี่ปี
มียอดผู้เข้าร่วมประมาณมากกว่า สามหมื่น ราย
การจะลงเข้าไปร่วมร่วมทุนเนี่ยต้องใช้เงินห้าหมื่นบาทขั้นต่ำ ครับ
นึกภาพออกหรือยังครับว่ามันเสียหายเยอะขนาดไหน
ทนายรณรงค์ได้ถามไปยัง บริษัทเขาหรือยัง
ของเจ้าของหรือว่าใครก็แล้วแต่ว่า
อตกลงเขาเขาไม่จ่ายจริงเขาไม่ให้แล้วหรือยังไง

บริษัทเห็นทางผู้เสียหายเขาบอกว่า
มีการนัดคืนเงินกันวันนี้แล้วปรากฏไม่ได้
มีการเลื่อนไปอีกซึ่งจะทำให้ทางผู้เสียหายเนี่ย
ครับ ดูแล้ว เรื่องนี้น่าจะยุ่งยากซับซ้อนกว่าใช่ไหมฮะ
แม่มณีเนี่ยแค่สี่ร้อยกว่าล้าน
อันนี้สี่หมื่นกว่าล้านผู้เสียหายหลายหมื่นคน
แต่เบื้องต้นวันศุกร์นี้จะพยายามขนมาให้เยอะๆครับ

ชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะได้คุยกับเขาให้โอกาสเขาชี้แจง

ตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกับทางบริษัทอะไรของเขาเนี่ย
คือถ้าบริษัทอยากชี้แจงก็แจ้งมานะครับ

ไปนั่งฟังด้วยว่ายังไงบ้าง แต่ ครับ

ที่ทนายรณรงค์เจอณขณะนี้เท่าไหร่

พ่อแม่ลูกเอาเงินลงทุนเงินเก็บทั้งหมดไปลง

นี่คือไม่ใช่ว่าตัวต่อตัวหรือเงินสดแล้วก็โอนกันธรรมดาแล้วมันต้องมีการเข้าระบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ก็ที่มีการแซวในโซเชียลว่า แชร์ตัวเนี้ยเป็นแชร์พรีเมียม เป็น แชร์คนครับ แชร์ พรีเมียม

การเก็งกำไรค่าเงินของต่างประเทศ
ทีนี้เขาก็เอามาล่อว่าเขามีมีโปรแกรมก็คือบอทบอท

โดยเขาการันตีว่าไม่ขาดทุนไม่เหมือนกับหุ้นตัวอื่น อืม
คนที่เล่นหุ้นอยู่แล้วพอเห็นว่าตรงนี้ปันผลแน่

วิ่งเข้ามาลงทุนเพิ่ม นอกจากนี้เนี่ยยังใช้ดาราเซเลบมาช่วยแนะนำชักชวนอีก ครับ
ซึ่งเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้เรื่องก็ได้นะเขาเขาก็อาจจะถูกว่าจ้างหรืออะไรกันมารับงานโฆษณาตามปกติอะไรของเขาอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ใช่ครับใช่แต่ก็มีประชาชนหลงเชื่อ และปรากฏว่าในระหว่างสี่ปีเนี่ยไปแจ้งความในท้องที่ไหน ครับ
ทนายรณรงค์ครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ
ลักษณะแบบนี้มันมันมีมานานแล้วยังคุณสามารถ
แบบใช่ไหมแต่ไม่ไม่ใช่ชื่อบริษัทอะไร Forex เนี่ยเรามันเป็นภาษาอังกฤษ
ระหว่างประเทศ จะไม่ใช่เอาเงินมาแล้วก็ได้ดอกเท่าไหร่แล้วอัน
นี่คือเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินเราไปเกรงกำไร คือมันก็มีมานานแล้ว
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆสี่สิบ แต่มันก็พัฒนามาเรื่อยๆผมอย่างที่ผมบอกว่า ครับ
เทคโนโลยีมันเร็วแล้วก็กฎหมายในพรกการกู้ยืมเงินพศ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย เขาก็ระบุไว้เลย แปลว่ามันก็ต้องมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะ อะอย่างถ้า
แชร์ลูกโซ่แบบแชร์แม่มณีอ่าหรือว่าจะเป็นแชร์แม่แม่ชะม้อยอะไร
ก็แล้วแต่ในในอดีตเนี่ยส่วนมากก็คือกลุ่มประชาชนชาวบ้าน ถ้า
ขายแลกเปลี่ยนเงินตรา อืม คือผมมองว่าแชร์ลูกโซ่มันทุกระดับไง ที่ผม
พูดตลอดว่าแชร์ลูกโซ่ไม่ใช่แค่คนจนอย่างเดียว ไม่ใช่แค่
ชาวบ้านนะ คนรวยก็เล่น ไม่ใช่แค่คนจนอย่างเดียวมีทุกระดับ คนรวยก็มี
ประเทศเป็นอินโดนีเซีย สูงสุด สี่สิบสอง ล้าน คนเดียวเมื่อ คนเดียว
ปีห้าแปด ใส่เงินเข้าไปเหรอ อ่า ใช่ สี่สิบสองล้านคนเดียว จากเดิมเคยอยู่
บ้านหลังใหญ่ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่ คือผมบอกว่าคดีพวกนี้อืม
มันมีเยอะมากจริงจริงครับมันก็สอดรับกับให้เห็นว่าวันนี้คนที่ถูก
หลอกเนี่ยมีจำนวนมาก ครับ แล้วเรามีกฎหมายที่จะคุ้มครองพ่อแม่พี่
น้องประชาชนเพียงพอไหม เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขออนุญาตนิดเดียว
สามารถช่วงหน้ากลับมาว่ากันด้วยเรื่องของกฎหมาย จะมีกฎหมาย
ที่ป้องกันและคุ้มครองประชาชนเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่แบบ
นี้จะรูปแบบไหนก็แล้วแต่เรากำลังจะดำเนินการกันแบบไหน

คุยกับคุณสามารถต่อเลยนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ยุติธรรมนะฮะ แชร์ลูกโซ่แบบนี้ผมดูกฎหมายเกี่ยวกับการเล่นแชร์ใน
เมืองไทยมีนะพรบแชร์ใช่ไหม การเล่นแชร์มันผิดแน่นอนอะอืมพรบการเล่นแชร์
ทำไมถ้าเห็นว่าผิดทำไมเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายไหนหน่วยไหน
แล้วแต่ทำไมเขาไม่จับไปเลยเห็นออนไลน์โฆษณานู่นนี่นั่น
ทำไมทำไมไม่จับไปเลยเหมือนเจอยาเสพติดจับเลยไง ก็มันไม่มี
จ้าภาพทำ เรายังไม่ระบุว่าให้ใครเป็นเจ้าภาพ ฉะนั้นพอ อ๋อแล้ว
คือเรามีกฎหมายแต่ไม่รู้ว่าใครจะจับอย่างเงี้ยหรอใครจะ ก็นี่
ผมก็เลยยังงงว่าแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้น
ยังไม่มีใครรับผิดชอบเพราะอย่างที่บอกว่าจะไปเอาไปเอาโทษเขาจงจังเนี่ย
มันก็ไม่ยุติธรรมกับเขาเพราะว่าเรายังไม่รับผิดชอบว่าให้ใครดูแลเรื่องนี้
ฉะนั้นพอพอมันจะไปลงโทษอย่างเช่นจะย้ายใครอะถ้าย้ายเขาแล้วมันยุติธรรมไหม
สมมติยกตัวอย่างเช่น อะเกิดแชร์ลูกโซ่ในพื้นที่จังหวัดอุดร
ภูมิกับต้องรับผิดชอบผมว่ามันก็มันอาจจะไม่ยุติธรรมกับเขาไหม
อย่างนี้เห็นคุณสามารถบอกกำลังจะเสนอกฎหมายแก้อยู่ใช่ไหม

คือผมต้องบอกขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยผมเห็นถึงความตั้งใจของท่านนะครับ
ที่ท่านให้แชร์ลูกโซ่เป็นวาระแห่งชาติ และท่านก็ให้มีการหารือเรื่องของพรบปราบแชร์ลูกโซ่ อืม
ซึ่งทำให้ผมมองท่านพลเอกประยุทธ์เหมือนท่านพลเอกเปรม
ซึ่งวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าผมก็ไปทำการบ้านมา
ผมมองว่าวันนี้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่เท่าที่ผมรวบรวมได้เนี่ย
มันมีถึงสิบสี่ฉบับมันก็เลยกลายเป็นสิบสี่เจ้าภาพไงครับ
มันก็เลยทำให้ว่าจะเอาใครล่ะที่เป็นงานหลัก
เราก็เลยบอกว่างั้นถ้าเรามีพรบปรับแชร์ลูกโซ่ ขึ้นมาเลย ครับ

แล้วเอา สิบสี่ ฉบับเนี่ยมารวม แล้วก็เพิ่มอำนาจซะอืม
แล้วก็เพิ่มเรื่องของกองทุนที่จะมาช่วยชาวบ้านก่อน

ใช่ ไม่ต้องรอยึดทรัพย์ขายทรัพย์สินมาเฉลี่ยคืนตอนหลัง
คือในเมื่อเราบอกว่าในคดีช่อกงประชาชนเป็นความผิดมูลฐานฟอกเงิน
แล้วเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องติดตามทรัพย์สินมาคืนให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว
ทำไมเราไม่คืนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรัฐไปบี้กันมาเอง

ถ้าหลบหนีไม่ใช่หลบหนีแค่ ยี่สิบ ปี

ซึ่งจะได้ให้สื่อมีการประกาศเตือนบ้าง

ไม่ใช่ว่าพอพูดชื่อปุ๊บถูกฟ้องเนี่ย
ใช่ฮะคือมันมันเป็นช่องว่างอยู่เราก็อ่า
ต้องทำทำให้ให้ครบถ้วนแล้วผมก็มองว่า
ในเรื่องของโทษนั้นมันอาจจะพ่วงไปด้วยว่า

บำเพ็ญประโยชน์จนกว่าจะหาเงินมาคืนชาวบ้านครบ

สมมุติบำเพ็ญประโยชน์ตลอดจนกว่าจะหาเงินมาคืนชาวบ้านเนี่ย
เอาไปลอกท่อเอาไปเอาไปกวาดถนน

อันนี้อันนี้มุมมองนะอาจจะอาจจะคิดคิดอีก

คือเนื้อหาที่กำลังไปถามภาคประชาชนแล้วจะเสนอเป็นกฎหมาย

แต่แต่ในเรื่องที่อยู่ในร่างเนี่ย

ก็คือเดิมเนี่ยเขามองว่าจากตัดสินจำคุก

เนี่ยมันมันไม่ยุติธรรมกับเขาเขาเลยมองว่าให้เพิ่มโทษเป็นห้าสิบปี ตรงนี้ก็อยู่ในร่างที่ที่เสนอไป
แล้วก็มีกองทุนขึ้นมาช่วย แล้วก็มีเจ้าภาพที่รับผิดชอบเรื่องนี้
ไม่ใช่ให้ชาวบ้านต้องไปตำรวจไปนู่นไปนี่กระเตงไปหลายหน่วยงาน
แล้วตั้งตั้งใจให้ใครเป็นเจ้าภาพ ใครจะมาปราบแชร์ลูกโซ่ตาม ร่างอะไรนะที่คุณสามารถกำลังทำกับภาคประชาชน
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในลักษณะแชร์ลูกโซ่

เป็นสำนักงานก็คือเลขาธิการ

แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่ในการไป ปราบปรามดูแลใช่ครับ
เราให้มองเห็นเหมือนแท่งปวส
ปปศเองเราก็มีเรื่องของยาเสพติด
ผมมองว่าเรื่องของแชร์ลูกโซ่นั้นหรือการช่อกงประชาชนนั้นมันเป็นอาชญากรรมรูปแบบใหม่
ที่มันเข้ามาทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อย
และสุดท้ายเนี่ยคนที่เสียหายคือชาติบ้านเมือง

ฉะนั้นเรามีขึ้นมาแต่เราอาจจะโอนย้ายจากหน่วยงานของรัฐนะ

แล้วข้าราชการที่อยู่ในหน่วยงานนี้ เราจะได้มีการฝึกฝน อ่า

ตอนนี้ก็คือภาคประชาชนเสนอผ่านประธานสภาไปแล้ว
แล้วประธานสภาคือท่านชวนหลีกภัยรับหลักการแล้ว

ถ้าประชาชนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของรัฐสภา
กันและปราบ ปรามการกระทำผิดลักษณะแชร์ลูกโซ่ได้ครับ

ไปที่สำนักงานเลขาธิการรัฐสภาได้เลย

เข้าไปในสภาด้วยครับ ได้ครับ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะฮะ

หมดเวลาของถามตรงนะครับทุกผู้ชมครับติดตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างต่อที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
วันนี้ผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ